ขอให้เราเลิกกัน ขอให้มันสิ้นสุดเพียงแค่นี
ช่วยโทรบอกเขาให้ที ว่าคนคนนี้ อยากรักไม่อยากเป็นชู้
คุณกันตรงที่กลัวร้องว่ายังไง
บอกตรงสักคำได้ไหมไม่ต้องหลอกกัน
ตรงนี้ใช่ มีตรงไหนอีกไหม
ก็ไม่นะ ไม่นะ

ที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทนะครับ
คุณกันร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่สามนะครับมูลค่า สี่หมื่น บาท
คุณการร้อง

ปกติกอดแต่ตัวเองอะนะวันนี้มากอดกันหน่อยมา

เรื่องแค่นี้ทำอะไรคุณกันไม่ได้หรอก

แต่ก็ยังมีเงินที่สะสมอยู่แต่เดี๋ยวเราไปดูกัน
ว่าร้องตรงไหนที่มันผิด

หรือว่ามันเป็นจุดอื่นที่เราไม่ได้ระวัง

ก็เป็นการแข่งขันในเกมนะครับ
เป็นการพลาดในเกมนะครับ

แต่คุณกันเป็นคนที่เข้มแข็งมาก
วันนี้เป๊กได้ยินตลอดเลยคุณกันจะพูดว่า

เตือนสติตัวเองว่าเราต้องไหว
เพราะเรามีคนคนหนึ่งอยู่ข้างเรา

คุณกันเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเลย

สู้ต่อไปเป็นกำลังใจให้

แล้วพูดไปพร้อมกันว่าทั้งคู่ต้องไหว
ขอให้ผ่านสิบสี่ปี

อยู่ให้ได้เท่าที่จะอยู่ได้
นานตราบเท่านาน

วันนี้ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าค่ะ
ครับร้องผิดไปในเพลงที่สาม
ก็รับเงินสะสมในเพลงที่สอง

รับไปเลยนะครับหนึ่งหมื่นบาทครับ

ตั้งแต่คุณกันดีใจร้องเพลงที่หนึ่งได้

ได้หยุดขายของได้

แล้วประกอบรถเข็นขึ้นมา
ค่ะได้ซื้อหม้อข้าวใหม่ พอไหม ไม่หรอกค่ะ หม้อข้าว ใบหนึ่งก็สองพัน ฮะ
ถ้าเป็นหม้อใหญ่แบบ ร้านค้าเนี่ยประมาณเท่าไหร่
สิบลิตรได้ไหมฮะ สิบลิตรก็หม้อข้าวเอาไปเล็กก่อน น่าจะสิบลิตรได้
แล้วกันใช่ไหมพาลูกไปหาหมอก่อนไปตามนัดก่อนได้นะครับ
เอาเรื่องสำคัญที่สุดก่อนก็วันนี้คุณกันก็ทำเต็มที่นะครับ
พวกเราก็เห็นกันแล้วนะฮะสองวันที่อยู่กับเรา คุณกัน
ไหวไหมคะ ไหวไหมคะ ไหวค่ะ ไหวค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณกันนะครับที่ให้เกียรติมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรา

ก็ขอให้คุณกันต่อสู้กับชีวิตต่อไปนะครับ
ขอเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับคุณกันขอบคุณครับ
ในช่วงชีวิตของแม่ที่เหลืออยู่ แม่จะอยู่เพื่อหนู
เราจะอยู่ด้วยกัน สร้างบุญสร้างอะไรด้วยกัน
แม่จะรักหนูแม่จะไม่มีใคร เราจะอยู่ด้วยกันนะลูก
ช่วงชีวิตที่แม่เหลืออยู่เนี้ยแม่จะให้หนูทั้งหมดเลย
ขอให้หนูแข็งแรงแบบนี้อยู่กับแม่แบบนี้ยิ้มกับแม่แบบนี้ทุกวัน

ค่ะขอขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนแม่ลูกนะคะ
ถ้าใครผ่านแถวๆราม ห้าสิบห้า นะคะ แวะร้านข้าวไข่เจียวน้องแก้มหอมได้นะคะ

ติดตามรายการของเราได้ในคราวต่อไปนะครับดูสิว่านักสู้ชีวิตคนต่อไปของเรา
จะเป็นใครเรื่องราวชีวิตของเขาจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
มีรายการดีรอท่านอยู่อีกนะครับ ค่ะรายการต่อไปค่ะเกมต่อชีวิตค่ะ
พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะคุณผู้ชมชีวิตของคุณ
ถ้ามีพลังแห่งด้านบวกย่อมสว่างเสมอ
ขอให้พลังของด้านบวกนำคุณไปสู่แสงสว่างค่ะ ครับ

ทุกวันนี้ผมอยู่กับแฟนแล้วก็หลานสามคนครับ ชีวิตของผมมาดวงตก
โดนญาติหลอกให้ไปทำขนมจีนเจ๊งไม่เหลืออะไรสักอย่าง

การกลายเป็นคนติดเตียง
ตอนแรกบอกว่าคิดจะตายอะ
เขาบอกว่าแกตายแล้วฉันจะอยู่กับใคร

ก็เลยต้องอยู่สู้ต่อ
ทุกวันนี้ผมก็พาเมียไปเก็บเห็ดงมหอย
พอได้ซื้อนมซื้อเป็นเพิร์ตให้หลาน

ฝาบ้านเนี่ยฝนผาเข้าไปเปียกหมดแล้ว
รถก็ไม่ค่อยดีล้อมันโล้นหมดแล้วไม่รู้วันไหนมันจะไปแตกตรงไหนเนี่ยทั้งหน้าทั้งหลังเลย ย้อน